มาถึงเรื่องของการทำไร่ทำนาของพี่น้องชาวนากันหน่อย

ผมถามครับ ผมเองก็ลูกหลานชาวนาเหมือนกัน
แต่ปัจจุบันคือน้ำท่าไม่ค่อยพอ
ชาวนาชอบปลูกข้าวนาปรังรอบ๒รอบ๓
พอปลูกไปข้าวมันไม่มีน้ำมันก็ตาย

เราต้องยกเลิกการปลูกข้าวนาปรังดีกว่า
แล้วก็ไปปลูกพืชแบบอื่นแทน
เพื่อไม่ให้ชาวนานมีผลกระทบแล้วก็เดี๋ยวร้อนมากกว่านี้
เพราะว่าแหมประเทศไทยมันก็พึ่งน้ำท่าไม่ค่อยได้
บทจะมามันก็มาแบบโครมเดียวน้ำท่วมกันไป
จะไม่มีมันก็แห้งแรงกันไปคุณผู้ชม
ทีนี้ทางด้านของนายกฤษฎาบุญราช
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะบอกว่า
ตอนนี้มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปพบกับเกษตรกร

ให้หยุดทำนาปรังรอบสองรอบสามในพื้นที่เป้าหมายสักสองล้านแปดแสนไร่
แล้วก็เชิญชวนให้ชาวนาไปปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนดีกว่า
ตามโครงการปลูกพืชหลังนา
เพื่อเป็นการดูแลคุณภาพชีวิตให้กับชาวนา
แล้วก็รายได้ของเกษตรกรให้มันดีขึ้น
โครงการปลูกพืชหลังนามีมาตรการจูงใจ

กรด้วยการให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตร
หรือทกศปล่อยเงินกู้ไร่ละสองพัน
คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ถูกมากนะฮะ
จากนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปแนะนำให้ความรู้

ถ้าเกิดว่าปลูกพืชอื่นก็จะหาตลาดอื่นให้
แล้วก็มีการกำหนดราคารับซื้อล่วงหน้าด้วย
จะได้ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ขาดทุนนะครับ
โดยกรมชลประธานเองก็จะร่วมมือกันกับกรมพัฒนาที่ดิน
ในการพิจารณาสภาพพื้นที่ว่า

ตรงนั้นเหมาะสมปลูกข้าวโพดก็ปลูกไป
ปลูกผักปลูกพืชตระกูลถั่วก็ปลูกไป
ซึ่งเกษตรกรและก็สากรจังหวัดจะต้องเป็นศูนย์กลางในการหามรือ
แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้กับประชาชนกับชาวนาแล้วก็รัฐบาลต่อไป
ครับผมเคยมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่า

เขาบอกว่าวิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าเอาการตลาดนำการผลิต

เพราะว่าถ้าเกิดปลูกมาแล้วเขาไม่ต้องการมันก็เสียหายไง